เรื่องของมิ้งโป๊ะแตกก็ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
สักพักหนึ่งที่มีข่าวว่าโอ้โหนักแสดงวัยรุ่นผู้ชาย
ไปทำแฟนท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบ ครับ
แล้วก็เปิดเผยออกมาว่าเป็นกรณี

ทางครอบครัวของกัปตันและตัวกัปตันก็บอกว่า
ถ้าท้องจริงก็ยินดีจะรับผิดชอบทั้งหมด
แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปอย่างถูกต้องนะ

เนี่ยก็ภาพจังหวะนี้เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศตอนแถลงข่าว

เขาก็ยินดีจะรับผิดชอบ
แต่ว่าหลังจากนี้คือรับผิดชอบในทางไหน
ก็เดี๋ยวกลับไปคุยกับทางครอบครัวของสองฝ่ายอีกทีหนึ่ง

สิ่งที่เกิดจากผมเนี่ยได้รับอันตรายใดอยู่แล้วครับผม
ตรวจสอบแล้ว ก็เราก็พร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ยังไม่เชื่อใจ
อันนี้ประเด็นเนี้ยแม่ขอ เอ่อโฟกัสถึงเรื่องของ เด็ก นะคะ เด็กในท้องก่อน ที่ฟังมาเหมือนกับตันจะรับแค่ลูกไม่รับแม่ สมมติสมมติสมมติถ้ามันมีวันนั้นขึ้นมาด้วยตัวมิ้งเองเรา คิดไหม
มีภาพในหัวบ้างไหมหรือว่ายังไงเอ่ย ก็มีคิดค่ะ ก็ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
ก็อาจจะกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ

ถ้าเขารับแต่ลูกแต่ไม่รับแม่

โอ้โห แล้วชาวเน็ตในโลกโซเชียลก็วิจารณ์กันสนั่น มากสำหรับวันแถลงข่าวที่ผ่านมานั้นนะคะ ครับ
แต่ว่าหลังจากแถลงข่าวกันไปเนี่ย สิบเอ็ด มิถุนายนเรื่องราวในโลกโซเชียลมันมาตลอดเลยอะคุณภาคภูมิ
มีการขุดหลักฐานว่าตกลงแล้วเนี่ยมิ้งท้องจริงหรือเปล่า
เพราะว่าไม่เห็นมีหลักฐานการฝากท้องเลย เนี่ย อืม

มิ้งไปยืมฉี่เพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ท้องเอาไปตรวจ
ใช้เครื่องตรวจคันอะไรอย่างนี้
ไปมาปลายเดือนมิถุนายน
แท้งแล้วมีปัญหาสุขภาพโอ้โหเท่านั้นแหละ ครับ
คนเริ่มสงสัยว่าท้องจริงหรือเปล่าอะ
ครอบครัวของนักแสดงหนุ่มกัปตันชลทรเขาก็เลยสงสัยเหมือนกัน
นำมาซึ่งการฟ้องร้องทั้งคดีแพ่งทั้งคดีอาญา
เพื่อให้ออกมาพิสูจน์ความจริง
กระบวนการทางกฎหมายว่าตกลงแล้วท้องหรือไม่ท้อง
วันนี้เขานัดไกล่เกลี่ยกันนะคะ
ที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษสารนัดไกล่เกลี่ยประนีประนอมค่ะ
พอมีการนัดไกล่เกลี่ยเขาก็ไปเข้าไปไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อย
พอออกมาเนี่ยแหละโอ้โหก็โป๊ะแตกเลยเนี่ย

ใช่มิ้งยกมือไหว้ แล้วก็บอกเลยว่า เธอกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเธอโกหก
เธอไม่ได้ท้องสาเหตุที่โกหกเพราะว่ารักผู้ชายมาก ไม่อยากจะเลิกรากัน
แล้วพอเริ่มโกหกไปแล้วมันหยุดไม่ได้มันต้องโกหกต่อเนื่องให้จบเรื่อง
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้
ออกมาพูดความจริงค่ะว่าก็
อย่างที่คิดว่าทุกคนก็แบบน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว
อย่างแบบเรื่องเรื่องตั้งครรภ์ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
อะไรหลายอย่างแล้วก็ มันอยู่ในช่วงที่แบบไม่ได้แบบอยากจะแบบเสียเขาไปอะไรแบบ
มันก็เลยแบบทำอะไรออกไปโดยที่แบบเรา ไม่ได้คิดให้มันดี
คิดว่าเหตุผลนี้มันอาจจะทำให้เขาแบบกลับมารักเราหรือเปล่า

โกหกปุ๊บมัน มันมันต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ
แล้วคือตั้งแต่แรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็ พอ พอกระแสมันออกไปแล้วเห็นเขาโดนด่า

เรารู้สึกแบบกลัวพูดตรงว่ากลัวกลัวกระแสที่มันจะแบบตีกลับมา
ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน
แล้วก็ขอบคุณคนที่ยังแบบให้กำลังใจมิ้งอยู่คือ
แบบรู้สึกดีมากขอบคุณมากจริงค่ะ

คิดว่าเราจึงจะแบบสามารถ ใช้ชีวิตได้ต่อไปท่ามกลางสายตาของคนที่จะมองเรานะตอนนี้ค่ะ ก็ต้องก็ต้องรับให้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะก็
เธอก็พูดว่าคือจริงแล้วการไกล่เกลี่ยเนี่ย
ร้อยดี ตกลงกันเข้าใจกันดี วันนี้ก็เลยอยาก อ่า ครับ

เนี่ยเธอก็เลยพูดหมดเลยแล้ว คุณพ่ออยู่ข้างหลังก็ดึงออกไปครับ

ค่าเสียหายอะไรให้กับตัวฝั่งผู้ชายฝั่งคุณกัปตัน

ก็ตกลงกันได้ก็เลยต้องพูดความจริง
เพราะเวทีไกลเกลี่ยเนี่ยก็คือไม่เรียกร้องค่าเสียหาย

แต่มิ้งต้องออกไปพูดกับทุกคน

คือดูสีหน้าท่าทางของ น้องมิ้งเนี่ย
คือแน่นอนว่าเธอต้องยอมรับกับเสียงวิภาควิจารณ์

แต่ถ้าจะสังเกตเนี่ยเหมือนกับมันก็เป็นความโล่งใจ

ใช่ก็เหมือนที่เธอบอกพอเริ่มโกหกแล้วโอ้โห

ส่วนทางฝั่งของนักแสดงหนุ่มกัปตันชนลทรนะครับ

ที่นั่งคู่กับมิ้งแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะครับ
เจ้าตัวยอมรับว่าโล่งใจมากที่ความจริงปรากฏ
ตอนนี้ก็ขอยุติขอถอนฟ้องทุกคดี
เรื่องวุ่นทั้งหมดก็ขอให้จบลงฮะ
ที่บอกเราว่าเขาท้องหรือไม่ท้อง

เราก็แค่แบบอยากรู้ในวันนี้นะ
อะไรทำให้เรามั่นใจถึงตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการศาล?
ก็คืออยากรู้ความจริงแค่นั้นแหละครับ
เราก็ โหยเราก็ต้องแบบ เหมือนเหมือนเหมือนใช้เวลาในการแบบ
ปรับจิตใจอะไรสภาพจิตใจของเราเยอะพอสมควรครับ
มาถึงวันนี้มันก็รู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกแล้วแหละ
สำหรับเขายังบอกว่ายังรักเราอยู่แล้วในส่วนของเราล่ะ
ส่วนของเราก็คง หลังจากนี้ก็คงออกไปใช้ชีวิตของแต่ละคนเนอะ
ใช้ชีวิตให้แบบมีหน้าที่ที่ต้องทำมีงานมีการมีแบบ
สิ่งที่มันกำลังจะเข้าใหม่ ๆ ที่กำลังจะเข้ามาครับ
นักข่าวก็ถามว่าพอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เป็นห่วงมิ้งไหมมีอะไรอยากฝากถึงมิ้งไหม
ปตันก็บอกว่าทุกคนก็ต้องมีทางของตัวเองนะก็ขอบอกแค่ว่าก็สู้นะ
มิ้งก็ขอโทษกัปตันกัปตันก็บอกก็พร้อมให้อภัย
ครอบครัวก็คุณแม่แย่หน่อยคือสภาพจิตใจแย่หน่อยนะคะ
แต่ก็ไกลเกลี่ยจบลงได้ด้วยดีแล้วก็ความจริงก็ปรากฏนะคะ
ก็นี่แหละค่ะก็เป็นที่มาของแฮชแท็กในโลกโซเชียลนะคะ
โดยเฉพาะใน Twitter แฮชแท็กมิ้งโป๊ะแตกเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ นะคะ ความลับไม่มีในโลกค่ะ ถ้าโกหกแล้วเนี่ยยังไง ใช่ นะฮะ

โอ้โหก็คดีดังตำรวจเขายังสืบสวนสอบสวนแกะรอยได้หมดนะฮะ